อ่า เป้อารักษ์ อ้ำ เป้อารักษ์ก็โดน

เอสุภาชัยที่ขนาดเขาแบบว่าก้นหม้อกันเลยนะ

แต่หมายถึงว่าคุณอยู่ในเครือข่ายของการโดน

แต่เขาบอกอย่างนี้เหตุผลคือ
ยังรู้สึกดีๆเหมือนเดิมนะคะ

เฉพาะเพื่อนที่อยากที่จะติดต่อกันตลอดเท่านั้นเอง

บอกพี่หนุ่มด้วยนะเพราะว่า

พี่ไม่ห่วงเรื่องพี่ตามแต่พี่ห่วงไม่มีใครตามพี่เลยอะ
พี่คะแล้วพี่เล่นไอจียังไง
พี่อยู่ในยุคสมัยโชซอน

พี่อ่านไปที่หน้าวอนี่ไง

พี่กลับไปที่หน้าวอสิ อันนี้

สามสองสอง คุณแม่เป็น เจ้าแม่ไอจี

มีคน ไอจีบ่อยมาก ฉันลงไอจีบ่อยมาก
มีคนตามพี่อยู่สี่แสน
วันนี้ไม้อยากจะแนะนำให้คุณดูซันโวนะคะซันโว

มีให้ทุกคนเงียบ ในช่องแรกในช่องหนึ่ง

ว่าสาวอ้ำยังมีความรู้สึกดีเหมือนเดิมอยู่ไหม

คนเฉพาะคนที่ติดต่อกันตลอดเท่านั้นเอง

คือบรรดาแฟนเก่าแฟนเก่า ไม่มีเลย

ไปสักคนเนี่ยมันก็ต้องเคลียร์ให้หมดทุกสิ่ง
อย่างเข้าใจคำนี้ไหมจะให้มันเป็นแบบ

อ่าเห็นไหม ยังไง คุณแอมยังตามดูอยู่

พี่ไปดูในเว็บไซต์มาเขาว่ายังไงนะ

เว็บไซต์ที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าว่า
เป็นตุ๊กตาที่แบบอัปลักษณ์ ชื่อแมนสวง มี ไม่แต่ว่าเห็นเห็นมีเห็นมีไปดูกันใช่ไหมว่า
คนเขาสงสัยกันว่าทำไมถึงถึง

หัวมาคุณแอนจี้คุณแอนจี้ ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย ขอแอนจี้ขอแอนจี้ แอนจี้ยังไงนะ

ไม่หมายความว่าคนก็ตั้งสังเกตนะคะ

ก็คือว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่า

แล้วไงอีก แล้วทำไมคุณหนุ่มไปอยู่ในข่ายนั้นได้ไง?

อันคนเดียวคนก็รู้สิคะว่าอันใคร

คือจะมีคนติดตามแค่ศูนย์คนอะไรอย่างนี้อย่างน้องแต้วหรืออะไรอย่างนี้

เพราะเขาขี้เกียจแบบฟีดขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้

อย่างพี่โดมกับน้องเมธันอย่างนี้เขาก็ตามแค่น้องเมธันคนเดียว
ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่ตามน้องเมธันแล้ว

ทำไมไม่ตาม ทำไมไม่ตามล่ะคะเกิดอะไรกันขึ้นหรือเปล่า
นี่คือเป็นวิธีการจัดการให้ให้เรื่องมันเนียน

ไม่ใช่แบบว่าจงอกจงใจอะไรอย่างนี้